ว่าน้องปามเนี่ยขอเลิกเขาน้องปามเองก็มาบอกเขาว่า
มาทำแบบนี้ได้ยังไงนะก็เลยตัดเพาะกันไปแบบนั้น
งานนี้หนุ่มตีบอกว่าเป็นความผิดของตัวเขาเองจริง

ใช่ค่ะคือเขาก็บอกว่าเป็นความผิดของเขานี่แหละที่เทคแคร์ฝ่ายหญิงน้อยเกินไปหน่อย

สภาพหัวใจเนี่ยยังบอบช้ำพยายามกู้กลับมาได้
ตอนนี้ก็กลับมาได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ส่วนรักใหม่ตอนนี้หนุ่มตีบอกว่าไม่ปิดกั้น

เขายืนยันนะว่าถ้าเกิดว่ามีรักครั้งใหม่เนี่ยจะทำให้เต็มที่
แล้วก็ย้ำด้วยว่าน้องปามไม่ผิดที่มีรักใหม่
แต่หากเลือกได้ขอไม่เจอดีกว่า
แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ตามความเคลื่อนไหวของอีกฝ่าย

เอาไปฟังเสียงของคุณตีกันหน่อยค่ะ

การที่เราอยู่ด้วยกัน

และอันนี้คือแบบเป็น feel แบบอยู่ด้วยกันเลยนะครับ
มันก็เลยอาจจะมีความละเลยอะไรไปบ้าง
จริงแล้วการที่น้องเขาไป

เพราะว่าช่วงที่เราตกลงตัดสินใจว่าจะแยกกัน
ก็เราก็ได้คุยกันแล้วว่าถ้าเกิดถึงจุดหนึ่ง
ถ้าเกิดต่างฝ่ายต่างมีใคร

แต่ว่าแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงช่วงทำใจแล้วกัน
ก็ขอให้ทำใจได้ไวหล่อแบบนี้น่าจะโสดไม่นานนะคุณผู้ชมนะ
ไม่จำเป็นต้องรีบหาใครควานมาไล่